คุณผู้ชมช่วงนี้ดูการเมืองกันหน่อยความเคลื่อนไหวเพียบเลยนะคะ
เรื่องแรกพาไปดูลีลาการลงพื้นที่ที่ร้อยเอ็ดของเพื่อไทยกันก่อน
คุณหญิงหน่อยค่ะคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ลีลาสุดยอดมากไปดูเลย
รับไปบ้าง กระโดดลง

นั่นน่ะสิคือชูนโยบายอยู่กับเรากระเป๋า
ตุงแล้วก็อ้อน ลุงกระเป๋าแฟบ
นอ้อนชาวร้อยเอ็ดนะคะบอกว่าเนี่ยเลือกพรรคเพื่อไทยนะให้ชนะเลือกตั้งเกินสองร้อยห้าสิบเสียง
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้พูดด้วยภาษาอีสานบอกใครอยากจะกอดมาเลยมารับด้วย
หน่อยจะลงไปกอดทุกคนแล้วก็กระโดดลงเวทีไปกอดแบบนี้เลยค่ะ
ส่วนพักพลังประชารัฐค่ะนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพักพร้อมด้วยแก่นำนะ
เขาไปเปิดตัวเจ็ดว่าที่ผู้สมัครสอสอจังหวัดเชียงราย
ทีนี้ประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่สถานที่ที่เขาใช้ค่ะเพราะว่าเขาใช้ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงราย
มีคนมารับฟังเนี่ยกว่าหมื่นคนเลยนะคะฟังการปราศัยทีนี้ประเด็นก็คือว่า
ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงรายมันเป็นสถานที่ราชการนี่นะ
ทำไมจัดได้อะก่อนหน้านี้ที่พยาวอะ เพื่อไทยไปจัดไม่ได้ที่โดนแคนเซิลกระทันหัน
ต้องไปปราศัยหลังกระบะเพราะเขาบอกว่าใช้สถานที่นายกบอกว่าไง
ใช้สถานที่ราชการจัดไม่ได้เป็นกฎหมายผิดกฎหมาย ต้องใช้ของเอกชน
ก็ไม่รู้นะก็ปฏิบัติตามขั้นตอนแล้วก็ช่องทางระเบียบ
ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไม่ได้เอาเปรียบใครก็สถานที่ราชการใครพักไหนก็ใช้ได้
เอ้าทำไมย้อนแย้งกันเรื่องนี้ก็ต้องดูกันหน่อยนะ
ไปดูประชาธิปัตย์ด้วยค่ะ ไหนขอดูหน่อยซิ
เขาลงพื้นที่กันที่อนุสวรีประชาธิปไตย
นี่มาแล้วจ้า เพื่อไทยบอกอยู่กับเรากระเป๋าตุงใช่ไหม
ประชาธิปัตย์บอกแก้จนสร้างคนสร้างชาติค่ะ
นายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าพักก็เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอกรุงเทพ สามสิบ เขตนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าทุกคนสามารถสร้างประชาธิปไตยได้
ด้วยการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ถึงแม้ว่ากติกาของรัฐธรรมนุนปัจจุบันอาจจะไม่ได้เป็นประชาธิปไตยทั้งหมดก็ตาม
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าไม่ได้กังวลท่าทีของพบทบที่ออกมาตำหนิกลุ่มเคลื่อนไหว
ค้านการเลื่อนเลือกตั้งโดยบอกว่าทุกฝ่ายควรร่วมกันเดินไปข้างหน้า
ไม่ใช่มาขัดแย้งกันจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนก็แล้วแต่เถอะประชาธิปัตย์พร้อมค่ะ
ทีนี้หมัดเด็ดเนี่ยอยู่ที่นายจาตุรนฉายแสงประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ภักดิ์ไทยรักษาชาติ
โพสต์ข้อความยาวเหยียดลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
เป็นการตำหนิพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
เพราะว่าพลเอกอภิรัตเนี่ยก่อนหน้านี้ออกมาพูดถึงกลุ่มเคลื่อนไหวค้านการเลือกตั้งไงว่า
นี่ไม่เข้าใจเรื่องเสรีภาพและประชาธิปไตยเลย
พบทบมีอคติใช้คำพูดก็ไม่เหมาะสม
ทำให้เกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแตกแยกในสังคม
พูดถึงเหมือนกับว่าคนที่ค้านการเลือกตั้งเนี่ย
ไม่ค้านการเลื่อนการเลือกตั้งเนี่ย
คำนึงถึงเรื่องของพระราชพิธีซึ่งจริงมันไม่ใช่
ปัญหาที่เขาไม่พอใจกันก็คือว่ารัฐบาลไม่ชัดเจนว่าตกลงจะเอายังไง
จะเลื่อนไหมหรือไม่เลื่อนแล้วถ้าเลื่อนเนี่ย

คนไม่น้อยนะคะที่คิดว่ายิ่งเลื่อนการเลือกตั้งออกไป
มันยิ่งจะเป็นผลเสียมากกว่าการเลือกตั้งตามกำหนดเวลาเดิม
การพูดของพบทบครั้งนั้นก็เลยอาจจะทำให้หลายคนเนี่ยโกรธเคืองได้
ส่วนปิดท้ายค่ะการเมืองกลุ่มคนอยากเลือกตั้งเมื่อวานนี้เขาชุมนุมกันที่แยกราชประสงค์
นำโดยจานิวนะคะนายศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์แล้วก็นางสาวนัทถามหัฒนา
ค่ะก็คัดค้านการเลื่อนวันเลือกตั้ง
จานิวอ่านแถลงการบอกว่าไม่เลื่อนไม่ล้มไม่ต่อเวลาเลือกตั้ง

ถ้า สิบแปด มกราคมนี้รัฐบาลกับคสช.ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องวันเลือกตั้งให้
จะยกระดับการชุมนุมไปอนุสวรีประชาธิปไตยในวันที่ สิบเก้า มกราคมทันที
ทีนี้มันมีเหตุชุลมูลขึ้นเพราะว่าตำรวจเข้าควบคุมสถานการณ์
เป็นจังหวะที่กลุ่มคนค้านการเลื่อนเลือกตั้งกำลังเก็บเครื่องเสียงอยู่พอดี
ก็ปะทะกันนิดหน่อยค่ะแล้วก็มีแกนนำบางคนรวมถึงนางสาวนัทถาเนี่ย
ถูกจับไปที่สอนอลุมพินีด้วย
นางสาวณฐาบอกว่าถูกแจ้งข้อกล่าวหาใช้เครื่องเสียงดังเกิน หนึ่งร้อยสิบห้า เดซิเบล
ซึ่งเธอบอกว่าเดี๋ยวไปดูคลิปเลยนะไปดูคลิปที่เขาใช้เลย
มันสามารถตรวจสอบได้ว่าเครื่องเสียงเขาไม่เกิน
เสียงคนที่ตะโกนที่มาร่วมชุมนุมกันก็แค่เก้าสิบเดซิเบล
เสียงรถยนต์บริเวณสี่แยกราชประสงค์เฉลี่ยก็อยู่ที่ แปดสิบ เดซิเบล
เพราะฉะนั้นเครื่องเสียงเขาไม่เกินแน่นอน

ดุดันแล้วก็ร้อนแรงนะฮะ